พระปฐมเจดีเป็นเจดีที่ใหญ่และสูงที่สุดองค์หนึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าสิบห้า เมตรและสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร
ในสภาพเช่นนี้แรงดันออกน่าจะปริตัวและพังทลายลงมานานแล้ว
เมื่อครั้งที่มีการบูรณะพระปฐมเจดีในพุทธศักราช สองพัน
วิศวกรโครงสร้างต้องตกตะลึงที่ได้พบโซ่ขนาดใหญ่รัดองค์พระปฐมเจดีย์ไว้เป็นชั้นๆ
ในระดับที่ตรงกับแรงดันออกสูงสุด
พระปฐมเจดีแม้ก่อสร้างด้วยอิฐปูนซึ่งดูหนักเทอะทะ
แต่แท้จริงแล้วเป็นโครงสร้างที่กลวงและทรงตัวอยู่ได้ด้วยแรงดึง
ช่างโบราณที่เกิดมาในอารยธรรมไม้เท่านั้นจึงจะรู้จักการใช้แรงดึงเช่นนี้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย